ก็หลายคนที่ได้เดินทางกลับประเทศและต้องบอกด้วยนะคะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่หลายคนติดต่อครอบครัวของตัวเองติดต่อเครือญาติได้แล้วก็สามารถประสานจนเดินทางกลับประเทศได้เนี่ยหลายคนยกให้ผู้หญิงคนนี้เปรียบเสมือนนางฟ้าในสมรภูมิรบนี้เลย
คุณแจ๋ม เราจะได้ยินชื่อของเธอนี่นี่คนนี้เลยนะคะจะได้ยินชื่อแล้วก็เห็นหน้าเธอเวลาวิดีโอคอลไปหาคนป่วยไปเยี่ยมคนป่วยไปประสานงานถึงขั้นเธอเคยขอชี้แจงผ่านทาง เฟซบุ๊ก ที่มีคนมาหาว่าเธอเนี่ยไปช่วยแล้วไปขายต่อแรงงานทั้งที่จริงๆเนี่ย เธอเป็นคนช่วยประสานงานและช่วยเหลือเขาออกมา อ่า อืม
ฉนวนกาซ่าไปคอยรับแรงงานชาวไทยที่รอความช่วยเหลืออยู่แล้วก็พากลับประเทศไทยอะค่ะ
ไม่รอแล้วค่ะแม่แจ๋มกับแม่น้องบุกเข้าไปเอาเลยค่ะ
ตอนนี้ทหารเปิดทางให้แล้ว ไม่ผูกไม่ได้หรอกมันมีรถถังอยู่
ไม่เป็นไรเขาให้เราเข้ามาเข้าไปตรงนี้
เขาให้เราเข้ามาเราเข้าได้ ระวัง ค่ะ นี่คือรถถัง
พี่น้องเห็นบ่พี่น้องคะ เขาปล่อยให้เราเข้ามา
เราเข้าได้ จอดก่อน ไปได้ค่ะไปได้
ลุ้นมากเลยพี่น้อง ตายแล้วเจอแล้วน้องเอ้ย
รอตั้งนาน ไปสวัสดีค่ะขึ้นรถเลยค่ะ
ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นมาไม่เป็นไร ไปไปกัน นี่ค่ะนี่คือคุณแจ๋มหรือพี่แจ๋ม
คุณวิภาวดีวรรณชัยค่ะเธอเป็นหญิงชาวไทยที่อาศัยอยู่ในอิสราเอลนะคะ
อายุสี่สิบปีเธอพาเพื่อนเห็นเรียกว่าพี่น้องใช่ไหม
ครับ พาเพื่อนขับรถเนี่ยคือบอกทหารอิสราเอลเปิดทางให้แล้ว
คือเธอคงมีการประสานกันแล้วอะนะคะขับผ่านรถถังเข้าไปเลย
บุกเข้าไปในพื้นที่สีแดงที่ยังมีการสู้รบกันเพื่อเข้าไปช่วยเหลือแรงงานไทยที่อยากกลับบ้าน
แต่ออกมาไม่ได้ค่ะทุกคนก็เลยยกย่องเธอเลยบอกว่านี่คือนางฟ้ากลางสงคราม
เป็นวีรสตรีของแรงงานไทยในอิสราเอลว่าอย่างนั้นเลยนะอืม
แจ๋มเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงชาวไทยที่ไปแต่งงานอยู่กับชาวอิสราเอลนะคะ
ซึ่งเป็นทนายความเธอกับสามีก็เปิดสำนักงานทนายความอยู่ที่อิสราเอล
อยู่มาสิบเจ็ดปีแล้วค่ะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยที่ถูกเอารัฐเอาเปรียบ
ช่องทางออนไลน์ของเธอก็เลยเป็นที่รู้จักของคนไทยที่นั่น หลังเกิดเหตุเธอก็พยายามที่จะไล
ขอความช่วยเหลือให้กับแรงงานไทยไลฟ์เพื่อให้แรงงานไทยที่ได้รับความเดือดร้อน
แจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามาแล้วก็ประสานหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
จนกระทั่งเธอต้องเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อมาร่วมงานศพคุณแม่
เธอก็เลยตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือแรงงานไทยตามคลิปวิดีโอที่ปรากฏนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่คุณแม่เธอป่วยหนักแต่ก็ยังไม่ยอมให้เธอกลับไทย

จำไปช่วยเหลือแรงงานไทยคนอื่นๆก่อน นี่ค่ะเธอตอนนี้เดินทางถึงประเทศไทย
พร้อมกับแรงงานไทยที่เข้าไปช่วยเหลือช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็เดินทาง กลับบ้าน
เกิดที่จังหวัดหนองบัวลำพูไปร่วมงานศพของคุณแม่เธอด้วย หลังจากที่คุณแจ๋มไปถึงที่บ้านเนี่ย
ก็ไปกราบร่างคุณแม่นะคะ เธอบอกเสียใจมากเลยเธอร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ
บอกว่าเธอทำตามความต้องการของแม่แล้วนะถึงแม้ว่าสิ่งที่แม่ขอให้เธอทำอะ
จะเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเดินทางกลับมาดูใจแม่ไม่ทันก็ตามค่ะ
ซื้อ
ให้ห่วง
แม่บ่ห่วงดอกซอยคน ซอยคนได้บุญ
แจ๋มก็เล่าให้คุณออสซี่ฟังว่าเนี่ยพอมันเกิดการประทะกันของกองกำลังทั้งสองฝ่าย
ก็มีแรงงานไทยที่ได้รับความเดือดร้อนพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือจากเธอ
โดยเฉพาะนายชาตรีที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ

แต่ตำรวจแจ้งว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่อันตราย
เธอเลยไปประสานกับทหารจนเข้าไปช่วยเหลือได้
แล้วแรงงานไทยก็ประสานมาทางเธอมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
เธอเลยตัดสินใจขับรถตระเวนเลยค่ะพี่อุ๋ย

แล้วก็ประสานหน่วยงานในพื้นที่รวมถึงทางการไทย
แต่เดิมเนี่ยเธออยู่ที่นครเยรูซาเลมนะคะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุเกือบสามชั่วโมง

ถามว่าพี่แจ๋มพี่ไม่กลัวเหรอ

พี่ขับเข้าไปในพื้นที่สีแดงพี่ไม่กลัวเหรอ

พี่ก็กลัวเหมือนกันนะพี่ก็รักตัวกลัวตายเหมือนกัน
แต่พี่ก็รู้สึกว่าพี่ต้องออกไปช่วยเหลือคนไทย

เหตุการณ์นี้มันอาจจะทำให้พี่ต้องตายวันใดวันหนึ่งก็ได้
แต่อย่างน้อยเนี่ยพี่อยากขอทำความดีช่วยเหลือพี่น้องคนไทย
ซากปรักหักพังมีไฟไหม้เหมือนเป็นเมืองร้างเลย
ในการเดินทางเข้าช่วยเหลือแต่ละพื้นที่เนี่ย
ก็มีแค่อาหารกับเครื่องมือปฐมพยาบาล
แล้วค่อยเอาร่างคนเจ็บชาวไทยมาพักพิงไว้ที่บ้านก่อน
พอถึงเวลาที่สถานทูตจะแจ้งมา
ก็จะแจ้งกับแรงงานว่ามีรายชื่อที่ต้องเดินทางกลับประเทศไทยวันไหนยังไง
พี่นี่แหละก็จะเป็นคนไปส่งที่สนามบิน
ก็เข้าไปรับแล้วก็เดินทางกลับมาพร้อมกัน

ช่วยคนไทยไปมากกว่าหนึ่งร้อยคนแล้วนะ

ก็เพื่อมาส่งร่างส่งวิญญาณของคุณแม่สู่สวรรค์

เพราะว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
นี่คุณแม่ก็มาเสียชีวิตเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
แจ๋มบอกอยากจะบอกกับวิญญาณของคุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย
ว่าขอบคุณคุณแม่ที่สั่งสอนให้เธอเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
แล้วก็รู้จักช่วยเหลือคนอื่นมาตั้งแต่เด็กจนโตค่ะ
คุยกับแม่คำสุดท้ายก็คือแม่บอกไม่ต้องห่วงแม่นะ
แม่ไม่ห่วงอะไรแล้วช่วยคนไปก่อน
ช่วยคนให้เขารอดมาก่อนค่ะ
นี่คือคำสุดท้ายที่แม่พูดกับเรา

ขอบคุณแม่ ที่สอน
ที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กค่ะ
ปลูกฝังให้เรามีจิตสำนึกแบบนี้

พี่แจ๋มบอกว่าจากนี้ก็จะอยู่ที่บ้านเกิด
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยจากประเทศไทยเท่าที่จะทำได้นะคะ
และพี่แจ๋มจะเดินทางกลับประเทศอิสราเอลอีกครั้งสามธันวาคม
ก็เชื่อว่าสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ก็น่าจะดีขึ้นค่ะ
คือนอกจากตระเวนช่วยเหลือแรงงานไทยเนี่ย

ใช่เพราะว่ามันยังมีบางคนที่เขาติดต่อ
ครอบครัวติดต่อยาดไม่ได้แล้วบางคนที่สื่อสารไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
ก็ไปตามหาจนรู้ว่าคนนี้ชื่ออะไรยังไงแบบไหน
แล้วก็แจ้งเรื่องของการติดต่อได้